ในทุกวันเราต้องนำเสนอข่าวอย่างถูกต้องครบถ้วนและรอบด้าน
ที่สำคัญทุกข่าวจะต้องทันต่อเหตุการณ์ และทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มาอีกหนึ่งเรื่องของวงการสื่อนะครับกับพาดหัวข่าว เพราะเรารู้ดีว่าทุกวินาทีมีความหมายสำหรับคุณผู้ชม